ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าแน่นขนาดเลยแต่มันด้านมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมคะ
เข้ามาสั่งก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บก็นั่งทานพอตัวเองอิ่มได้ที่ค่ะหยิบไม้จิ้มฟันมาแคะฟัน
หักครึ่งหย่อนลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวแล้วเรียกพนักงานมาเลยบอกว่า
น้องพี่เจอไม้จิ้มฟันอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะคิดเงินพี่เหรอเออ
นี่ ทำกันแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวมันชามละเท่าไหร่กันเชียวคุณ
หวังจะกินฟรีเนี่ยดู เห็นชัดเลย นั่นไง
เขามีกล้องวงจรปิดนะคะแต่ดูเหมือนกลุ่มนี้จะไม่รู้ไง
คนที่เอามาโพสต์ก็คือนายสุวัสดิ์แต่งตามพันธุ์เจ้าของร้านนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต

กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เดินมาสั่งก๋วยเตี๋ยวทานตามปกติ
พอกินไปสักพักหนึ่งผู้ชายสวมเสื้อสีม่วงคนนี้

แต่ว่าถ้าไปหาดูตามเน็ตตามอะไรก็ เห็นหน้าตา ชัดเจนแหละ ก็ ชัดเจนครับ
เนี่ยกินเสร็จปุ๊บก็เอาไม้จิ้มฟันมาแคะฟันก่อนด้วยนะคุณ

่อนมันลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวของตัวเองนี่แหละค่ะ
แล้วก็ตะโกนเรียกพนักงานในร้านบอกว่าเจอไม้จิ้มฟันอะ จะคิดเงินเหรอ อืม

อทีมข่าวรู้เรื่องปุ๊บลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้เลย
ลูกค้ายังแน่นร้านเหมือนเดิมนะคะขายดิบขายดี
ไปสอบถามนางสาวปริชัดแต่งตามพันธ์น้องสาวเจ้าของร้านเป็นคนที่ถูกเรียกไปคิดเงินในวันนั้นเลย

เธอบอกว่าลูกค้าเรียกไปที่โต๊ะแล้วก็พูดกับเธอว่าเจอไม้จิ้มฟันในชามก๋วยเตี๋ยวจะคิดเงินไหม
เธอบอกว่าจบประโยคปุ๊บรู้เลย

ไม่อยากมีปัญหาเธอก็เลยเออไม่คิดชามนั้นก็ได้คิดชามที่เหลือก็แล้วกัน
คือเขาทานเสร็จแล้วแล้วเขาก็มาแจ้งว่าน้องครับก๋วยเตี๋ยวชามพี่มีไม้จิ้มฟันซึ่งพูดค่อนข้างจะเสียงดัง
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะคะงั้นชามที่มีไม้จิ้มฟันเนี่ยไม่คิดเงินค่ะ
แต่ชามที่เหลือที่ไม่มีอะไรเนี่ยคือก็ขอคิดเงินไป
เขาต้องเรียกเราตั้งแต่ทีแรกแล้วไม่ใช่เจอมาทานจนหมดเราเพิ่งจะมาเจอ
แหมมาเจอเอาก้นถ้วย อืมอิ่มแล้วอะ
จังหวะซดน้ำซุปแล้วติดคอหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ
ซึ่งนายสุวัสดิ์เจ้าของร้านเขาบอกว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ย
ลูกค้ากลุ่มนี้มีท่าทางพิรุษตั้งแต่เข้ามาแล้วค่ะ
เหมือนเตรียมการกันมาล่วงหน้า
แล้วก็คงไม่รู้แหละว่าที่ร้านติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
หลังเกิดเรื่องนะเขารีบไปเปิดดูกล้องเลย

ก็เลยตัดสินใจเอาภาพนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก

ผู้ประกอบการเจ้าของร้านอื่นว่าอาจจะเจอแบบนี้ได้
ส่วนตัวเขาไม่ได้ติดใจเอาความอะไรหรอกนะก๋วยเตี๋ยวชามนึงเนี่ย
ซึ่งพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะ
โอ้โห คนรุมด่าเพียบ เนี่ย อยากดังจัดไปครับ
แบบนี้ก็ได้เหรออ่าเนี่ยอ้าวแค่ก๋วยเตี๋ยวจะหาเรื่องเบี้ยวไม่จ่ายแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
จัดให้มันโดนหน่อยดีไหม

บางคนบอกไม่อายเหรอบางคนด่าถึงขั้นเลวมาก
บางคน ด่าเลยบอกว่าแล้วโตไปจะสั่งสอนลูกสั่งสอนหลานตัวเองได้ไหม
ดีนะไม่ใช่ญาติกันถ้าเป็นญาติกันไม่รู้จะอายเอาหน้าไปมุดดินที่ไหนเลย